แต่ว่าระหว่างที่รอฉีดวัคซีน
ก็มีการกระเซ้าเยาะแหย่ว่ามีวัคซีนป้องกันโรคการเมืองไหม

ยกไปฟังไปดูบรรยากาศหน่อยครับ
แน่ขนาดโดนฉีดวัคซีนท่านก็ยังพูดบน
พึ่มพำพึ่มพำอะไรไปกับพยาบาลกับคน

คือถ้าไปดูใน อินเตอร์เน็ตในโลกโซเชียลนะ
เขาจะมีการรวมภาพจากภาพที่นายกมาฉีดยานี่แหละ
ภาพแรกเป็นภาพที่นายกก้มผูกเชือกรองเท้า
เขียนว่าผูกเชือกรองเท้าเองได้แล้วนะ

แล้วก็เป็นนายกหันข้างอาจจะแบบเม้มปากนิดนึงบอกว่า

และข้างล่างก็เขียนเป็นรูปนายกยิ้มแล้วบอกว่าเก่งมาก ก็ว่ากันไป